ส่วนวันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการย้ายมาอยู่ในการดูแลของกองปราบ
กองปราบก็ออกมาให้ความมั่นใจกับสังคม
ว่าจะรับผิดชอบแล้วก็จะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพวงจรปิดในขณะเกิดเหตุ
แต่ก็มั่นใจว่าจะนำตัวคนร้ายมาลงโทษได้อย่างแน่นอนค่ะ
นี่นะคะวันนี้เนี่ยคือก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะ
ท่านผู้กำกับสามกองบังคับการปราบปรามพันตำรวจเอกวิวัฒน์
จิตโสภากุลโฆษกชุดสืบสวนคลี่คลายคดียิงสารวัตรสิวนี่แหละค่ะ

คดีนี้กองปราบทำงานร่วมกับอายการให้เข้ามาช่วยดู
เพื่อให้เกิดความรอบครอบและโปร่งใส
ยืนยันว่าไม่มีการช่วยคนผิดอย่างเด็ดขาด
ถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตาม

แต่ว่ามันยังมีภาพจากกล้องอื่นรอบที่เกิดเหตุ

ตรงจุดต่างตรงนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
แล้วนอกจากกล้องวงจรปิดก็ยังมีประจักษ์พยาน

หลายคดีก็ไม่มีกล้องในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งก็สามารถสืบไปถึงตัวคนผิดมาลงโทษได้เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเราขอให้มั่นใจกับคดีนี้ค่ะ

สงสัยว่าประชากล้องนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย

แล้วเราจะดูพฤติการในตอนเกิดเหตุได้ยังไง

ไม่มีภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็จับได้

ถึงไม่มีกล้องในที่เกิดเหตุก็จริง
แต่เรามีกล้องรอบที่เกิดเหตุ

มีกล้องบริเวณโดยรอบซึ่งเราเก็บไว้หมดแล้ว

และมีพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ

กล้องรอบที่เกิดเหตุหรือกล้องตัวอื่นเนี่ย
มันไม่ได้มีความสำคัญน้อยไปกว่ากล้องในที่เกิดเหตุเลย

ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เนี่ยเราทำได้

ยืนยันไม่ช่วยกันใครผิดก็ว่าผิดไม่ช่วยไม่ช่วย
คุณผู้ชมครับเรามีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุ

จะเห็นวินาทีที่ทางสารวัตรแบงค์เนี่ยนะครับขับรถเข้าไป
แล้วก็เป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ

หลังจากนั้นเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงปืน

ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดตัวใหม่ล่าสุด

เป็นสถานที่ที่จัดงานแล้วก็เกิดเหตุในวันนั้น

สักเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ซึ่งเป็นเย็นวันที่เกิดเหตุก็จะเห็นเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวของกำนันนกนะครับ
อันนี้เป็นภาพช่วงแรกนะก่อนพระอาทิตย์ตก
สักประมาณทุ่มแปดนาทีครับจะเห็นรถของทางสารวัตรแบงค์กลางคืนแล้วครับ

นี่มี ลูกศรนะครับ สารวัตรแบงค์สารวัตรสิวเนี่ยนะฮะที่เพื่อน เรียกเนี่ยนะครับ นี่ค่ะอ่า ค่ะ
ขับมาด้านซ้ายมือเปิดไฟเลี้ยว
หลังจากนั้นก็เลี้ยวเข้าไปทางเดียวกันก็คือเข้าไปที่งานของบริษัทกำนันนกค่ะ

ใช่ทุ่มแปดนาทีโดยประมาณครับพี่เต้นนะครับ

ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของนายต๋องนายเด้ง
สองคนนี้เนี่ยโดนข้อหาไปแล้วเรียบร้อย
ขับอาวุธขับเอาอาวุธปืนเข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะนะครับ
ตามลูกศรสีแดงนะครับแล้วก็พยายามเลื่อนตามไป
จากนั้นครับสามทุ่มจะได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นภายในงานเลี้ยง
ซึ่งมันดังมากคือดังออกมาข้างนอกฮะ

แล้วก็สักสามทุ่มยี่สิบหกนาทีกล้องวงจรปิดได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นสี่นัดเป็นจังหวะวินาทีสังหารสารวัตรแบงค์ครับ
เนี่ยนะครับหากเทียบเวลาตั้งแต่ที่สารวัตรแบงค์เข้ามาในงานเลี้ยง
ทุ่มแปดนาทีจนถึงเวลาที่ได้ยินเสียงปืนครับ
ก็สองชั่วโมงเสร็จอีกสักนิดนึง แปดเก้า นาทีโดยประมาณ
ไปดูนาทีที่ได้ยินเสียงเพลงไปฟังกันหน่อยนะครับ
ภายในงานเลี้ยงนะก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนกันฮะ

ใช่เป็นผมบ้านแถวนั้นนี่ก็มลพิษทางเสียงเหมือนกันนะ
เอาจริงแล้วเนี่ยสามทุ่มกว่าแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับ
ก็จะมี ภาพเหตุการณ์ตอนที่พาสารวัตรแบงค์
พาพันตำรวจโทวสินไปโรงพยาบาล นะครับ

หนีออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ
ขับตามกันออกมาเป็นขบวนจำนวนหลายคัน
อันนี้เป็นหลัก ฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับเอามาให้คุณผู้ชมได้ดู กัน ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วก็ไล่กันไปเลยตั้งแต่เกิดก่อนเกิดเหตุ
เอาตัวนี้มาประติดประต่อภาพมันชัดขึ้น
เพราะว่ามันเป็นกล้องที่อยู่บ้านตรงข้าม
แล้วก็จะเห็นสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นด้านนอกชัดเจนเลย
ครับ นะคะประติดประต่อกับกล้องในบ้านของกำนันนกก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นเลยนะคะ